คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องนะต้องขอโทษขออภัยขออนุญาต

แล้วเราเตือนกันเลยนะคะใครที่ชอบเดินเท้าเปล่าเนี่ย
มีภาพให้เห็นค่ะโอ้ยพญาติเนี่ยยั่วเยี้ยไปหมดเลยคุณผู้ชม
เพจนี้นะคะถูกโพสต์โดยเพจของหมอแหลปแพนด้าค่ะ
เขาเอาเรื่องมาเตือนภัยแบบนี้คุณโอ้ยนี่มันนี่มันถูกส่องผ่านกล้องจุลทัศน์เนี่ย
มันขยายให้เราเห็นภาพแบบนี้นี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นี่คือใครที่ชอบเดินเท้าเปล่าท่านอาจจะมีอาการและลักษณะแบบที่เห็นในภาพนะคะ
คือคุณคะถ้าเกิดว่ามันชัยมันช้อนเข้าไปถึง อวัยวะที่สำคัญเนี่ย
แล้วติดเชื้อเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้ มันเยอะมากอะ มันเยอะมากนะคุณ
คุณผู้ชมหมอแหลปแพนด้าค่ะมีการโพสต์อธิบายบอกว่า
ใช้ชีวิตอยู่ตามพื้นดินอยู่เพื่อรอรอคนที่ไม่ใส่รองเท้าเดินมาเหยียบมัน
แล้วก็ชัยทะลุผิวหนังคนที่เหยียบเข้าสู่กระแสเลือดผ่านหัวใจผ่านปอด
หลอดลมผ่านคอหอยผ่านหลอดอาหารแล้วก็กลับเข้ามาในลำไส้
เจริญเติบโตต่อไปเป็นพยาธิผู้ใหญ่วัยเสียภาษีวัยพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมอาการหลังติดพญาติก็หมอแหลปแพนด้าบอกว่ามันไม่ชัดเจนนะ
มันไม่ได้มีออกอาการออกมาออกแบบชัดเจนว่าคุณติดเชื้อพญาติแล้วนะ
เพราะมันจะใช้ไปทั่วค่ะ อาการเบื้องต้นมีตั้งแต่คลื่นไส้เบื่ออาหาร
น้ำหนักลดท้องผูกเป็นลมพิษท้องเดิน แล้วบางคนอาการหนักนะ
เพราะพญาติมันไปชัยโดนอวัยวะสำคัญจนกระทั่งติดเชื้อ
ติดเชื้อเสร็จปุ๊บเราได้ยินตลอดใช่ไหมคะติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายก็ตายนะอันตรายนะคะ ทีนี้หลายคนสงสัยบอกว่าเวลาพยาธิมันชัยไปที่เท้าเนี่ย
แล้วจะเป็นอาการยังไงนี่ไงอาการแบบนี้ไงคุณมันจะเป็นเส้นแบบนี้
เลย ใช่ อันนี้มองได้ด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเลยนะคะว่าพยาธิเนี่ยมันไชเข้าไปในผิวหนังของคุณ
เนี่ย มันน่าขนลุกมากแต่เป็นเรื่องที่เราเอามาเตือนจริงนะ
คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมีคนเสียชีวิตจากการที่โดนพญาติเริ่มต้นชอนชัยไปในเท้าของคุณนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็เกิดอาการติดเชื้อหลังจากนั้นก็ตาย โอ้น่ากลัว
เนี่ยเป็นความรู้ด้วยนะแล้วก็เป็นเรื่องมาเตือนด้วยขออนุญาตคุณผู้ชมจริงที่ทานข้าวเช้าอยู่นะคะ
เพราะเราเป็นห่วงเพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่งเวลาเดินไปไหนก็ตาม
อย่าคิดว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่สะอาดเพราะคุณอาจจะติดเชื้อจากพญาติก็ได้
สวมใส่รองเท้าใช่ เด็กๆก็ชอบเดินเท้าเปล่าย่ำดินมันสนุกย่ำดินย่ำทรายย่ำเลนแต่หารู้ไหมว่าพยาธิมันอยู่ นะครับ ค่ะ